คุณผู้ชมคะมาเตือนภัยกันหน่อยนะคะที่ชนบุรีมีผู้ชายคนนึงค่ะ
อยากกินมะม่วงต้นมะม่วงมันสูงไง
ก็ปีนหลังคาขึ้นไปนะคะปีนขึ้นไปว่าจะไปเก็บมะม่วงลงมากินซะหน่อย

พลัดตกลงมาหลังคาสูงสามเมตรนะคะร่วงลงมาเลือดท่วมตัวเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาก็ได้รับแจ้งมาว่ามีคนตกลงคาสามเมตร
ในบ้านในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนสุรศักดิ์ก็รีบมาตรวจสอบค่ะ
ก็เจอนายอเนกนินประดิษฐ์อายุห้าสิบสามปี
นั่งอยู่บนเก้าอี้สภาพเนี่ยเลือดท่วมตัวไปหมดเลยค่ะ
พอตรวจสอบบาดแผลตามร่างกายเดี๋ยวคุณผู้ชมดูหัวแตกค่ะ
แผลใหญ่มากเลยนะคะแล้วก็ที่หัวไหล่ด้านซ้ายกระดูกแตกอีกเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่เขาก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็รีบนำตัวส่ง
โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาค่ะ
ถามนายอเนกว่าไปทำอีท่าไหน
เขาก็บอกเขาก็ปีนขึ้นไปเก็บมะม่วงอะแหมมะม่วงมันกำลังสุกหอมเลย
น่าจะเอาลงมากินได้แล้วจังหวะเดินไปตามกระเบื้องนี่แหละมันพลาด
เพราะว่าเหยียบไม่ตรงแนวคานเหล็กก็เลยร่วงทะลุหลังคาลงมาเลยค่ะ
ก็เลยเนี่ยบาดเจ็บสาหัสไปเลยนะคะระมัดระวังกันด้วยนะ
เวลาอยู่บนที่สูงขึ้นไปในที่ที่มันเดินเหินไม่สะดวกอะ ใช่ครับ